รวมไปถึงทีมในชุดสี่เกมที่ก็ทำได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีโพลออกมาสำรวจนะครับว่า
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคนี้มีพัฒนาการที่ถดถอยลงนะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาจากการบริหารงานที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็หลังจากทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ต้องบอกว่าหลายรุ่นนะครับ
ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จกับการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติในช่วงหลัง
ได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องทิศทางบอลไทยกับมุมมองของแฟนกีฬา
สำหรับการสำรวจเนี่ยมีกลุ่มตัวอย่างคือ
ผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารกีฬาจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า คน
ซึ่งสำรวจโดยภาพรวมพบว่าพัฒนาการหรือผลงานของทีมชาติไทยครับ
กับการแข่งขันในระดับนานาชาติส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ เนี่ยนะครับ
มองว่า ถดถอยลงนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละ
เกิดจากการขาดการบริหารงานที่ดีนะครับ
ส่วนผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบสำคัญ
ความล้มเหลวในการแข่งขันของทีมชาติไทยส่วนใหญ่ร้อยละสามสิบ
เห็นตรงกันว่าคือพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

รองลงมาร้อยละยี่สิบเจ็ดก็คือบรรดาสภากรรมการ
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถาน
ซึ่งแชมป์ก็ตกเป็นของซาอุดีอาราเบีย
ที่เอาชนะเจ้าภาพอุซเบกิสถาน

ที่เอาชนะออสเตรเลียไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ
แม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับ
แต่ก็ยังมีเรื่องให้น่าชื่นใจอยู่บ้างนะครับ
ก็คือสุพนัทเหมือนตาสุน่าวัยสิบเก้าปี
ที่ทำไป สาม ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้
นับเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูสูงสุดนะครับ
ร่วมกับโชยังวุกจากเกาหลีใต้

ไอมานย่ายาจากทางซูดีอาราเบีย
และจูซาเบกจารอนลิดดอนอฟจากอุซเบกิสถานนะครับ

ปรากฏว่านักเตะที่ครองตำแหน่งดังกล่าวนะครับ
ตกเป็นโชยังมุกจากเกาหลีใต้

คือยิงสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิตนะครับ
แล้วก็มีเวลาอยู่ในสนามเพียงสองร้อยสิบสี่นาทีเท่านั้น
จากการลงเล่นไปสี่เกม
สำหรับฟุตบอล นักฟุตบอลไทยนะครับ

ก่อนหน้านี้นะครับเป็นเจริญศักดิ์วงกรที่เคยทำได้
ประตูในปี สองพันยี่สิบ นะครับ